รวมไปถึงการทำอาหารด้วยเตาถ่าน
แล้วก็มีการสืบทอดกันมากว่า เจ็ดสิบ ปี
เดี๋ยวฉันจะพาเข้าไปดูบรรยากาศภายในร้าน

ซึ่งตั้งอยู่ภายในอาคารพาณิชย์สองชั้นนะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าลูกค้าค่ะเต็มร้านเลยทีเดียวนะคะ
จึงทำให้เจ๊ไฝนั้นค่ะจะต้องเพิ่มโต๊ะนะคะที่อยู่บริเวณหน้าร้านอีกสามโต๊ะเป็นสิบโต๊ะค่ะ
ก็คงเป็นไข่เจียวปูเนื้อแน่นๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาไปคุยกับเจ๊ไฝค่ะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะคะ
ตอนนี้ค่ะเจ๊ไฝก็กำลังคงนะคะ ทำอาหารแล้วก็ปรุงอาหารให้กับลูกค้าค่ะที่กำลังนั่งรออยู่ตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ๊ไฝกันค่ะ
ตอนนี้ก็เจ๊ไฝกำลังปรุงอาหารนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะมีคนรอกันเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมที่มานะคะ ก็อาจจะต้องรอ สองถึงสาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
มีเคล็ดลับอะไรในการทำอาหารบ้างคะที่ให้ถูกใจ
ถูกใจคนที่มาทาน
ไฝทำแบบเหมือนธรรมชาติมากกว่า
ทำแบบเหมือนกับเจ๊ไฝเนี่ยจะเป็นแม่บ้านมายังไงก็อย่างนั้น
ได้ข่าวว่าน้ำสต๊อกนี่เป็นสูตรเด็ดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
มีกระดูกปลาไม่ใช่ไผ่ไม่มีปิดบังนะคะ
กระดูกปลามีโครงไก่มีกระดูกหมู แต่กระดูกปลาเราต้องเคี่ยวนานนาน
เรียกได้ว่าเป็นน้ำสต๊อกสูตรพิเศษของเจ๊ไฝใช่ไหม

ดูนะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นกุ้งตัวโตนะคะปลาหมึกตัวโต

วัตถุดิบนี่ยังไงบ้างคะพี่ขวัญ
วัตถุดิบเนี่ยต้องมาหัวค่ำเนี่ยเขามาเทกันให้ดูเลย
คุณผู้ชมค่ะก็เรียกได้ว่าพูดคุยกับเจ๊ไฝไปคร่าวนะคะ
เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้อยากรบกวนการปรุงอาหารของเจ๊ไฝนะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้มีลูกค้านะคะรออยู่กันมากเลยทีเดียวค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะพาไปพูดคุยกับลูกค้านะคะที่เรียกได้ว่ามารอกันตั้งแต่ช่วงหัวค่ำนะคะ
แล้วก็จะไปพูดคุยกับเขานะคะว่าเขารู้สึกประทับใจอะไรนะคะในร้านเจ๊ไฝบ้างค่ะ

ขอสอบถามว่า เอ่อมากินร้านนี้บ่อยไหมคะพี่?
ก็เคยมากับที่บ้านนานแล้วค่ะ
แล้วก็พอดีมาคราวนี้มีพี่เขาดูรายการอะไรก็ไม่รู้แล้วเขาบอกว่าร้านนี้ได้มิชลินสตาร์แล้วเขาไม่รู้จัก
พี่ก็เลยบอกว่าพี่รู้จักเดี๋ยวพามาก็ตัดสินใจมากันทันทีเลยค่ะ
คนเนี้ยค่ะมา เมนูอะไรที่แบบว่าสั่งเป็นประจำเลย
ก็รัดหน้า แล้วก็รัดหน้าทะเล แล้วก็พวกไข่เจียวปู ค่ะ ก็เมนูที่เขาแนะนำแนะนำกันนะคะ

ก็ของเขามีคุณภาพค่ะแล้วก็แบบเนื้อปูก็เป็นเนื้อปูก้อนใหญ่เลย
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะก็เรียกได้ว่าเป็นร้านอาหารนะคะที่มีคุณภาพเหมาะสมแก่รางวัลที่ได้รับจริงๆเลยทีเดียวแหละค่ะ
ก็สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่หิวในช่วงกลางคืนนะคะก็สามารถแวะมาที่ร้านเจ๊ไฝได้นะคะ
เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายสามโมงเย็นถึงตีสองของทุกวันค่ะ
ยกเว้นวันอาทิตย์นะคะที่จะปิดให้บริการค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากร้านเจ๊ไขวถนนสำราญราชค่ะ